คุณผู้ชมนะครับมีผู้เสียหายเป็นชาวจีน
ถูกอุ้มตัวเรียกค่าไถ่เหมือนกัน

ซึ่งตอนนี้ยังคงมีการหลบหนีอยู่บางส่วน

ยังคงให้การภาคเศษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

ว่ามีชายชะกันกลุ่มนี้เข้าไปอุ้มตัว
เป็นคนจีนแล้วก็ไปเรียกค่าไถ่นะครับซึ่งคดีนี้นะครับคุณผู้ชมทางด้านของผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งบอกว่าตำรวจที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะก็ยังมีหลบหนีอยู่กำลังเร่งตามตัวอยู่
นะครับซึ่งหลังจากที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางออกหมายจับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสี่คนนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญครับ
เพราะว่าโดนความผิดข้อหารร่วมกันกักขังและหน่วงเหนียว
ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นแล้วก็เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด

ไปร่วมกันอุ้มตัวล่ามแปลภาษาจีน นะฮะชาวไทย
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนเป็นผู้เสียหายซึ่งเป็นชาวจีนนะฮะ
แล้วไปถ่ายไปเรียกค่าถ่ายเป็นเงินสกุลดิจิทัลจำนวนสามหมื่นนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ตำรวจตมนำตัวผู้ต้องหาเข้ามา
เพื่อแจ้งข้อหาแล้วก็สอบประคำเพิ่มเติมด้วย

แต่ว่ามาสามคนนะฮะคือทางด้านของตำรวจที่เป็นยศพันตำรวจตรี
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งเป็นยศร้อยตำรวจโทแล้วก็เป็นดาบตำรวจมาสาม
แต่ว่าอีกหนึ่งนายซึ่งเป็นยศพันธบตรี
อีกหนึ่งนายเนี่ยเป็นตำแหน่งถึงสารวัตรกองกำกับการสืบสวนเนี่ยยังคงหลบหนีอยู่นะครับ
นอกจากนี้ยังมีตำรวจคนที่ห้าเนี่ยซึ่งเป็นยศร้อยตำรวจโทเนี่ยนะซึ่งไม่ได้ถูกออกหมายจับกับตำรวจสี่นายแรก
แต่เข้ามามอบตัวเองเพื่อเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าพนักงาน
โดยให้การภาคเศษตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเดียวกันกับชุดที่ถูกออกหมายจับไป
มีบรรยายงานว่าผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเองก็มีคำสั่งตั้งกรรมการสอบสวน
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งท่านพลตำรวจตรี อรรถพรวงศิริปรีดานะครับบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะเครียดแต่ยังคงให้การภาคเศษ
โดยรับแต่เพียงว่าอยู่ในชุดที่ไปจับกลุ่มชาวจีน
แต่ไม่ได้ไปเรียกรับเงินรีดทรัพย์หรือว่าเรียกค่าไถ่

เนี่ยเดี๋ยวจะมีนำตัวไปฝากขังต่อสารก่อน

เขารู้เรื่องของช่องทางหรือว่าวิธีการกบเกลื่อนร่องรอยต่างๆหลักฐานต่างๆนะครับแต่เบื้องต้นพนักงาน
วนสามารถที่จะคุมตัวได้ถึงวันพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับส่วนตำรวจอีกนายหนึ่งซึ่งยังคงหลบหนีครับคุณผู้ชมนะฮะยังคงหลบหนีอยู่ตอนนี้มีการประสานผู้บัญชาการมาแล้ว
บังคับบัญชามาแล้วว่าเดี๋ยวจะติดต่อให้มอบตัวนะครับ
ฟังเสียงผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งครับ
ก็ให้การภาคเศษครับนะครับแต่ว่าบางอย่างก็เป็นประโยชน์นะครับ

ไปทำอะไรเขาไปไปคุมตัวมาจริงไหมแล้วก็ไปเรียกค่าไถ่จริงไหมครับ
อยู่ในสำนวนนะครับก็คงพูดได้ไม่เยอะนะครับ
เพียงแต่ว่าก็คำให้การเขาก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีพอสมควรนะครับ
ทางทางตำรวจเนี่ยบางคนก็บอกว่าไม่ได้มีการไปอุ้มตัวแล้วไปเรียกค่าไถ่

ซึ่งซึ่ง เราได้สอบเข้าสำนวนหมดแล้วนะครับ
ล่าสุดก็ไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็มีรายงานนะครับว่า
ตำรวจได้หลักฐานชิ้นสำคัญมาแล้วนะฮะเป็นภาพถ่ายของหนึ่งในห้าตำรวจ
ขณะที่มีการมอบเงินกัน หนึ่งพัน เป็นปึ้งเลยให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง
หลังจากวันที่เกิดเหตุการณ์อุ้มตัวกันไป
เดี๋ยวความคืบหน้าอย่างไรคงต้องติดตามกันต่อกับคดีนี้
ว่าตำรวจทั้งหมดที่ถูกกล่าวหานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับการอุ้มรีดค่าไถ่จริงหรือไม่นะครับ